มีเหตุการณ์คนร้ายจี้ชิงเงินจากรถขนเงินอีกแล้วนะคะ
ครั้งนี้เป็นรถขนเงินของธนาคารกรุงไทย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอสองพี่น้อง

คนร้ายบุกเดี่ยวไปเลยค่ะได้เงินไปกว่าห้าล้านบาท
แล้วก็คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
มีการยิงปืนขู่สามนัดนะคะ
ภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เขาไปเติมน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันแห่งนี้แล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดี
เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

เป็นลูกค้าที่เข้าไปเติมน้ำมันภายในปั๊มปตท.
บ้านไผ่ช้างแล่น ริมถนนสายบางลี่ วัดไผ่โรงวัว ตำบลบางเลน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็จับภาพเอาไว้ได้
คือหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะคะ
พลตำรวจรีสุคนพรมมายนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอรถขนเงินธนาคารกรุงไทย
คาดว่าเป็นของคนร้ายก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบสวนนายสมชายทรัพย์พืชอายุ สี่สิบห้า ปี พนักงานขับรถของธนาคาร
ก็ให้การแบบนี้นะคะบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเดี่ยวมาเลยมาคนเดียวค่ะ
หมวกกันน็อกเต็มใบเข้าไปชิงถุงเงินชิงเงินไปจากมือเลยนะ
แล้วก็วิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีออกไปจากปั๊ม
แล้วก็ยิงปืนขู่ด้วยสามนัด
พลตำรวจรีสุคลบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
ตอนนี้จัดกำลังแบ่งออกเป็นสามชุดนะคะ
เพื่อออกไล่ล่าตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้ค่ะ